มีเรื่องราวในโลกโซเชียลค่ะ
มีคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปี
เขาบอกว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แต่พอเวลาให้น้ำเกลือค่ะ
เขาอ้างว่าคือพยาบาลดึงใส่น้ำเกลือแรงมาก

แล้วคุณยายก็มีแผลแล้วก็เป็นแผลติดเชื้อ
แล้วก็กลัวไม่กล้าไปรักษาโรงพยาบาลนี้อีก

คือจากแผลที่ดึงสายน้ำเกลือดึงพลาสเตอร์

ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
นี่คือแผลของคุณยายที่เกิดจากพยาบาลดึงเทปกาวติดเข็มให้น้ำเกลือ
ดึงแรงหนังหลุดติดออกมาค่ะ
คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีท่านนี้ก็บ่นเจ็บแต่พยาบาลด่าจนยายต้องเงียบ

พอญาติไปบอกว่าแขนยายเป็นแผลขอยาหน่อยได้ไหม
พยาบาลไม่สนใจจนทำให้แขนคุณยายเป็นแผลแบบนี้ค่ะ
เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้เราส่งตินะคะคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเรา
ไปที่บ้านท่าคำรวมอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงการไปถามเรื่องนี้กับคุณยายค่ะ
นี่ก็เป็นบ้านยกสูงนะคะมีพยาบาลจากโรงพยาบาลที่ยายไปรักษา
นั่งพูดคุยกับนางสุวรรณอ้วนพรมมา
ยายก็ที่แขนเป็นแผลนอนอยู่บนแคร่ใต้ถุนบ้านค่ะ
ลูกสะพ้ายคอยดูแลอยู่ชื่อว่านางขันนะคะ
ขันเล่าให้ฟังห้าตุลาคมที่ผ่านมา
คุณยายไม่สบายตัวร้อนเป็นไข้ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลเฝ้าไร่ค่ะ
ก่อนที่โรงพยาบาลเฝ้าไร่ส่งตัวไปต่อ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองคาย
พอไปถึงโรงพยาบาลหนองคายพยาบาลก็ให้น้ำเกลือ

แล้วก็ใช้ผ้าเทปปิดเอาไว้ตามปกติเหมือนเราไปให้น้ำเกลือนี่แหละค่ะ ครับ
นางขานลูกสะพ้ายบอกว่าก็ลงไปทำธุระ
พอกลับขึ้นมาอ้าวเห็นว่าสายน้ำเกลือเปลี่ยนไปอยู่แขนขวา
แต่แขนซ้ายเลือดไหลเต็มไปหมดเลย
คุณยายบอกว่าพยาบาลมาเปลี่ยนสายน้ำเกลือให้เพราะว่าแขนบวม
ส่วนแผลที่เกิดขึ้นเพราะพยาบาลแกะเทปที่ติดอยู่ที่แขนจนหนังถลอก
มันต้องแกะแรงเบอร์ไหนหนังถึงจะถลอกออกมาได้แบบนี้
คุณยายบอกว่าตอนที่พยาบาลแกะเจ็บนะคะเจ็บ
บอกพยาบาลว่าค่อยแกะได้ไหมแต่พยาบาลด่าจนคุณยายต้องเงียบ
ขันลูกสะพ้ายก็ไปบอกพยาบาลว่าเนี่ยแขนคุณยายเป็นแผลนะ
ขอยาหน่อยได้ไหมพยาบาลไม่ให้ยานะคะ ครับ
พยาบาลไม่มาดูแผลที่แขนด้วยก็บอกแค่ว่าก็คุณยายมีอายุมากแล้ว
ผิวหนังก็เลยเกิดแผลง่าย อ้างว่าคุณยายผิวเป็นแบบนี้

ก็แก่ไงอย่างนี้หรอก็เลยเป็นแผล
ลูกสะพ้ายบอกงงไงงงกับคำตอบนี้ค่ะ
ก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสามวันนะคะ
คุณยายก็บอกว่าให้พากลับบ้านเถอะ
เพราะว่าปวดแผลที่แขนปวดมาก
พอกลับมาถึงบ้านไปซื้อยามารักษาเอง

ที่ผ่านมาคุณยายเคยไปที่รักษา
เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลนี้มาแล้วสองครั้ง
ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรในลักษณะนี้นะคะ
แต่ครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ลูกสะพ้ายที่ดูแลคุณยายบอกว่า
เสียใจแล้วก็สงสารคุณยายมากที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

ทางครอบครัวไม่ได้อยากจะเอาเรื่องกับทางโรงพยาบาลนะ
กลัวว่าวันหน้าวันหลังเดี๋ยวคุณยายต้องไปโรงพยาบาลนี้อีกไง

แต่ก็กลัวว่าจะเจอเหตุการณ์ที่มันหนักกว่านี้
คุณยายก็ไม่กล้ากลับไปที่โรงพยาบาลนี้
หมอนัดให้ไปหาหมอยังไม่กล้าไปตามนัดเลย

อืม

มันหมดแล้วก็แขนเนี่ยบวมด้วย

จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนข้างให้เพราะว่าข้างนี้มันบวมใช่ไหมคะ

ทีนี้ก็มาแกะแกะเทปก็แกะแรง

อย่าแก่แรงเนี่ยแผลแขนเนี่ยมันจะถลอก

เขาหมอก็บอกว่าหนังยายน่ะมันบาง
เออหนังยายมันบางมันก็
มันก็ปกติแหละที่มันจะถลอก

เขาก็เปลี่ยนข้างทีนี้
แม่ก็บอกว่ามันเก็บมันเก็บนะนี่
หมอก็บอกว่าจะมาเถียงหมอทำไม
เดี๋ยวจะส่งไปที่ชั้นสี่ชั้นห้าเลย
เขาบอกอย่างนี้แม่ก็ไม่พูดอะไร

ปกติที่แผลยายที่แขนยายน่ะมันบาง
แกะยังไงมันก็ถลอก
เขาก็บอกอย่างนี้เขาก็ไม่ให้ยา
จากนั้นต่อครับเขาไม่ให้ยาแล้ว
ไม่ให้ยาแล้วก็ทีนี้แกปวด
ก็เลยขอกลับไปอยู่อาทิตย์หนึ่ง

แม่บอกว่าไม่ไหวแล้วแกปวดแผล
ปวดแผลแกก็เลยว่าขอกลับบ้านเถอะ

เป็นได้สองสามวันแล้วก็ได้กลับบ้าน
เราก็อยากจะฝากให้เขาเทคแคร์คนไข้

สมมุติว่าแม่ของคุณพยาบาลใช่ไหม

คุณยายนี่อยู่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาล

เพราะฉะนั้นเขาเลยส่งไปที่โรงพยาบาลหนองคาย

แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
แต่จำได้วันเกิดเหตุเนี่ยจำได้ขึ้นใจเลย

ถอดเข็มให้น้ำเกลือที่แขน
จะเปลี่ยนข้างเพราะว่าแขนมันบวม
ขณะที่ผู้ช่วยพยาบาลถอดสายน้ำเกลือ
ดึงผ้าเทปที่แปะออกจากผิวหนัง
ยายบอกว่ายายเจ็บให้ทำเบาหน่อย
แต่กลับถูกด่าหาว่าเถียง

แต่ผู้ช่วยพยาบาลก็ไม่สนใจ

แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร

แขนเป็นแผลปวดแผล

ก็เลยบอกลูกสะพ้ายว่ากลับบ้านเถอะ
ก็ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้

เขามา

ดึงดึงดึงดึง
ดึงจิมอ้าวคือดึงแห้งแท้

ยายวาง เขา แล้วเขาว่ายังไงจ้ายายจ๋า
ว่าจะมาเถียง
เขียนส่งขึ้นมาอยู่ชั้นที่

ปวดเพีย แดงหุ้นหุ้นเพีย เจ็บปวดคืออย่างนี้ อืมนี่คุณยายเล่าให้ฟัง
แต่วันนี้ทางโรงพยาบาลเขาส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลให้แล้วนะครับ

โรงพยาบาลหนองคายนะครับที่ชี้แจง
โดยนายแพทย์สุรกิจยศพลผู้มนวยการโรงพยาบาลหนองคาย

บอกว่าเมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
โรงพยาบาลเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย
ได้นำผู้ป่วยเป็นคุณยาย

ส่งมารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลหนองคาย

ร่วมกับภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด

แล้วก็คือภาวะ ต่อมหมวกไตบกพร่อง จากการกินสเตรอยด์มาตั้งแต่เป็นสาว
ได้รักษาตามกระบวนการให้ยามีการเจาะเลือดเพื่อส่งไปทดสอบในห้องปฏิบัติการหลายครั้ง
จึงทำให้ต้องมีรอยแผลรอยเข็มจากการเจาะเลือดซึ่งถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา
แต่เนื่องจากผู้ป่วยเป็นผู้สูงอายุมีผิวหนังเปราะบางอยู่แล้วประกอบกับการใช้สเตียรอยด์มานาน
เสี่ยงต่อการได้รับบาดเจ็บง่าย ทีมที่ให้การรักษาพบว่าผู้ป่วยมีแผลหรือรอยจ้ำที่แขนมาก่อน
จึงพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้มีการเจาะเลือดหรือกระทบกระเทือนบริเวณนั้นตามหลักทางการแพทย์
กระทั่ง สิบสอง ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลหนองคาย ก็ยังไม่พบบาดแผลใดๆเพิ่มเติม
ตามที่ญาติได้ถ่ายรูปลงในเฟซบุ๊ก จึงเชื่อว่าแผลที่เกิดน่าจะเกิดจากหลังผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว
แล้วมีการติดเชื้อ โดยแพทย์ได้นัดผู้ป่วยให้มาติดตามการรักษาอีกครั้งแต่ผู้ป่วยไม่ไม่ยอมมาพบแพทย์ตามนัด
ซึ่งขณะนี้ได้จัดทีมแพทย์ของโรงพยาบาลไปดูบาดแผลและทำความเข้าใจกับผู้ป่วยก็พบว่าแผลเริ่มหาย
สะเก็ดทั้งแขนซ้ายขวาแผลที่ถลอกตามขาหนีบตามต้นขามีแผลกดทับเป็นหย่อมแต่ไม่รุนแรง
แค่ถลอกและกำลังจะหาย ไม่มีอาการหนองเยิ้มแล้ว แต่ผู้ป่วยมีผิวหนังเปราะบางมาก
ขณะนี้พบได้ว่าเริ่มมีไข้สูงอีกครั้งประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส หายใจหอบ
เชื่อว่าน่าจะเป็นปอดบวมอีกจึงขอให้เข้ารับการรักษาโดยเร็ว
แต่ญาติยังลังเลอยู่เพราะในช่วงเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวข้าวและกรีดยาง
จึงกลัวว่าจะไม่มีคนมาเฝ้าไข้ อยากจะให้ส่งคุณยายเข้ารับการรักษานะครับโดยเร็วแต่ว่าสภาพของคุณยายตอนนี้นี่ค่อนข้างจะเป็นติดเตียง ติดเตียงแล้วก็ถ้าภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าฉุนะครับมีอาการบวม
เหมือนกับผู้ป่วยนอนติดเตียงทั่วไปเหมือนกับคนไข้โรคไตเรื้อรังอะไรต่างๆประมาณนี้ครับ

ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมบริการที่ไม่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่นะครับ
ตามตามที่กล่าวนะครับ ในสื่อนะตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่
แต่เนื่องจากเราไม่ทราบชัดเจนว่าเกิดขึ้นที่เวรไหน

มันก็เลยยากที่จะที่จะสรุปว่ามันเป็นที่เวรใคร
ตอนนี้กำลังติดตามรายละเอียดกันอยู่นะครับ

ก็คงต้องขอโทษผู้มารับบริการอย่างสูง
นะครับแล้วก็น้อมที่จะรับมาปรับปรุง ระบบบริการให้ดียิ่งขึ้นนะครับ

นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ห่วงความปลอดภัยของคุณยายมากที่สุด
คือถ้าฟังจากท่านผอก็คือเรื่องพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่

ใช่ค่ะเพราะว่าต้องตรวจสอบก่อนนะคะ
ผอโรงพยาบาลหนองคายบอกว่า
คือเรื่องนี้ยังไม่รู้ว่าเท็จจริงยังไงนะคะก็เดี๋ยวจะตรวจสอบ
คือถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างที่โพสต์ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น
แต่ถ้าไม่จริงก็กระทบต่อพยาบาลผู้ประกอบวิชาชีพทั่วประเทศ
ทางผอโรงพยาบาลหนองคายก็เลยบอกว่า
อยากจะให้รับฟังข้อเท็จจริงก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
แต่ว่าตอนนี้ที่ทางผอโรงพยาบาลเขาเป็นห่วง

เพราะว่าดูจากภาพแผลคุณยายเนี่ยก็เป็นแผลเยอะเหมือนกัน
ดูจากประวัติของคุณยายก็เคยนอนรักษาที่โรงพยาบาลสามครั้ง
คุณยายมีเรื่องของติดเชื้อในกระแสเลือด
เพราะอายุมากภูมิคุ้มกันก็ไม่ดี
ถ้ายิ่งมีแผลแบบนี้ก็น่ากลัวอยากจะให้ไปหาหมอนะคะ
คือทางผอบอกดูจากภาพที่เจ้าหน้าที่ส่งมาให้
เห็นมีแผลอยู่แล้วพอผู้สูงอายุแผลมันเกิดง่าย
ถ้าเกิดเป็นแผลแบบนี้เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย

อยากจะให้ญาติของคุณยายพาคุณยายเข้ารับการรักษา
คุณยายเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหนองคายโดยใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ
ทางผอบอกว่าแม้ว่าจะใช้สิทธิ์ไหนโรงพยาบาลก็พร้อมให้บริการ
แต่การที่คุณยายเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยแบบนี้แสดงว่าภูมิต้านทานไม่ดี
แล้วก็มีภาวะต่อมหมวกไตบกพร่องเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ง่าย
แล้วก็พอติดเชื้ออาจจะรุนแรงกว่าปกติ
ก็เลยแนะนำว่าคุณยายกลับมาเถอะมารักษาที่โรงพยาบาลเถอะ
แต่คุณยายก็กลัวกลัวแล้วอะไรอย่างนี้ไง
ที่ญาติบอกนะแต่คุณหมอเนี่ยท่านผอบอกว่า
ญาติก็ลังเลกลัวจะไม่มีคนไปเฝ้าไข้

แต่อยากให้มาเพราะว่าไอ้ผงแผลถลงถลอกมันแห้งแล้วล่ะ

ก็สืบเนื่องมาจากโรคต่างที่คุณยายเป็นอยู่

ใช้ยาที่มีสารพวกสเตรอยด์เยอะ
มันส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบันที่อายุเจ็ดสิบห้า
แต่อย่างที่เห็นในภาพที่คุณตินักข่าวของเรา

พยาบาลจากโรงพยาบาลนี่แหละเขาก็ไปดูใช่